แต่เอาจริงๆนะนี่คนที่เขาคาดการณ์เอาไว้แล้วว่าคุณพิธาจะไม่ผ่านโหวตเนี่ยคือน้าแอดคาราบาว
เขาบอกเอาไว้แล้วตั้งแต่คอนเสิร์ตก่อนจะถึงวันโหวตด้วย
เขาบอกว่าไม่ได้เกลียดชังคุณพิธานะแต่ถามกลางเวทีเลย
ใครอยากให้สีส้มเป็นนายกยกมือขึ้น
ถ้าไม่อยากให้สีส้มเป็นนายกยกมือขึ้น น้อยกว่าเหรอ อันตรายนะเนี่ยจะบอกให้
แต่ว่าก็ไม่เป็นไรหรอกครับ เพราะว่ายังไงมันก็ต้องผ่านด่านพระอรหันต์
พรุ่งนี้โหวตแล้วพิธาพิธาไม่ได้เป็นนายกก็อย่าไปเสียใจ
เรื่องมันก็เป็นเช่นนี้ นะครับ นะครับเราก็ต้องอยู่ต่อไป นะครับ
ลุงเขาไปแล้วเขาไม่เอาแล้วเขาเบื่อแล้วลุง
ไปตั้งนานแล้วเพราะว่าผมพูดเรื่องจริงพูดมาจากหัวใจไม่ได้เกลียดชังคุณพิธาไม่ได้เกลียดชังใคร ถ้าไม่ อยากให้สีส้ม ยกมือ นี่ใน คอนเสิร์ตพี่แอดร้องเพลงนี้ป่ะ ก้าวไกลไม่ใช่เพื่อไทยเ พื่อ ไทยไม่ใช่ก้าว เออนั่นก็เพลง เขานี่
ไก่อะไรเนี่ยจำได้ป่ะ ผมว่าจะร้องไม่เหมือนนะแต่ผมว่าคุณผู้ชม จำได้
จำได้ไม่รู้ร้องแบบ นี่คือเป็นการหยั่งเสียงของคุณแอดเหรอ ใช่ใช่ก็คิดดูสิก่อนวันโหวตอะคือโหวตสิบสามใช่ไหมอันนี้เป็นคอนเสิร์ตวันที่สิบสองแล้ว
เอามาเล่าข่าวให้คุณผู้ชมได้ฟังกัน ในวันนั้นเนี่ยคือน้าแอดคาราบาวก็ถามเลยว่าใครไม่เลือกสีส้มให้ยกมือ
แต่ปรากฏว่าไม่มีคนยกมือคุณผู้ชมทีนี้ทำไงต่อคือ
น้าแอดเนี่ยก็อธิบายให้ฟังนะในมุมมองของน้าแอดว่าทำไมถึงไม่ได้เลือกพรรคก้าวไกล
น้าแอดบอกว่าการโหวตนายกมันต้องมีด่านอรหันต์ไง
ถ้าเกิดว่าคุณพิธาไม่ได้เป็นนายกอย่าไปเสียใจ

ที่บอกว่าลุงเขาไปแล้วเขาไม่เอาแล้วเขาเบื่อแล้วก็น่าจะหมายถึงลุงตู่อะค่ะ
แล้วน้าแอดก็บอกว่าเออเนี่ยก็เบื่อเหมือนกัน

แต่ว่าคือน้าแอดเนี่ย

อันนี้พูดจากใจของน้าแอดนะคะ